ข่าวแปลกกันบ้างนะครับนี่เป็นเรื่องราวของแม่ห้องห้อง
แต่ดูแลลูกอู๊ดอู๊ด อ้าว ทำไมร้องไม่เหมือนกันเป็นแม่ลูกกัน
ใช่แม่สุนัขดูแลลูกหมูนะฮะแล้วเขามีความรักความผูกพัน
ครั้งเมื่อลูกหมูถูกนำไปขายโอ้แม่สุนัขเขาเศร้ามากคุณ
นี่แหละครับภาพแห่งความน่าประทับใจน่ารักจริงของเจ้าจัมโบ
สุนัขเพศเมียวัยสองปีซึ่งมีนิสัยรักแล้วก็ชอบเลี้ยงลูกหมู
ภายในบ้านหมู่ที่ ห้า ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยนางประสานโตเอี่ยมเจ้าของคอกหมูเล่าว่ามีอาชีพเลี้ยงหมูมานานแล้ว
เลี้ยงหมูตัวเมียเพื่อเพาะลูกขาย
เมื่อแม่หมูตกลูกออกมาจำเป็นต้องแยกลูกหมูออกมา

เดี๋ยวแม่หมูจะทับลูกหมูแบนซะก่อนนะฮะ
จึงได้ทำคอกไม้ไผ่ใกล้กั้นเป็นล็อกไว้
จากนั้นได้ย้ายลูกหมูมาอนุบาลเป็นเวลา สามสิบ วัน

โดยคุณพี่ประสานบอกว่าเจ้าจัมโบ้เป็นสุนัขของเพื่อนบ้าน
ซึ่งได้มากินมานอนที่บ้านเป็นประจำ

วันแรกที่เจ้าจัมโบมาเห็นลูกหมูนอนในคอก
จัมโบ้นี้ก็กระโดดเข้าไปในคอก
โอ้โหเจ้าของคุณพี่ประสานเขาตกใจก็ต้องเข้าไปทำไม
จะไปกินหมูหรือเปล่า กลัวจะไปกัดลูกหมูนะฮะปรากฏว่า
แล้วก็เจ้าจัมโบ้ก็เลยถูกตี ถูกทำโทษ อ้าว

แต่ว่าเมื่อเผลอเจ้าจัมโบ้ก็กระโดดเข้าไปในคอกหมูอีก
จึงตัดสินใจอย่างนี้ดีกว่าไม่ตี

ก็พบว่าดูพฤติกรรมของเจ้าจัมโบสิ
ปรากฏว่าเจ้าจัมโบ้ไปคลอเคลียร์หยอกล้อ
ล้อเล่นกับลูกหมูอย่างน่าเอ็นดูนะฮะ
แล้วก็จะเห่าเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้าไปในเขตบริเวณเล้าหมู
ที่ผ่านมาได้เพาะลูกหมูขายไปเจ็ดคอก
หลังจากขายลูกหมูเจ้าจัมโบ้ก็มีอาการซึมเศร้าไปหลายวัน
จนกว่าแม่หมูเขาจะคลอดลูกหมูออกมาใหม่นะฮะ
พอลูกหมูออกมาใหม่เจ้าจัมโบก็ได้ลูกใหม่อีกแล้ว
วนะฮะ แต่เขาสีด่างเหมือนกันเลยนะคะ
สีเขาเหมือนกันเลยเห็นไหมหมูบางตัวมีลายด่างน้ำตาลเหมือนกันเลย

หรือว่าจัมโบจะเป็นหมูปลอมตัวมา